ครับขณะที่ทำแผนเมื่อวานนี้เนี่ยมีทางด้านของครอบครัวของทั้งฟอสกับสปายเนี่ยไปไปดูการทำแผนด้วย
แล้วก็ทางด้านของแม่ของฟอร์สเองก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อ
ว่าจริงแล้วอยากจะเข้าไปถามเสียอ้วนว่าฆ่าลูกเขาทำไม
แต่ว่าเข้าไม่ได้เพราะว่าตำรวจนั้นคุมตัวอยู่ไกลมาก
แม้แต่ใบหน้าเสียอ้วนก็มองไม่เห็นเพราะว่าให้สวมหมวกกันน็อกเอาไว้
ก็อยากถามว่ามาทำลูกทำไม
อีกหนึ่งประเด็นที่แม่ของฟอสตั้งคำถามคือเรื่องของเงินสี่ล้านบาท
อยากจะเอาคำถามนี้ไปถามทางด้านของครอบครัวของสปายว่า
เงินเหล่านี้รับจากเสียอ้วนมาจริงหรือเปล่า

คือประเด็นนี้เชื่อว่าหลายคนก็อยากจะรู้เหมือนกันนะคะ
ว่าตกลงแล้วประเด็นของการสังหารครั้งนี้เนี่ย
มันเป็นเรื่องของความหึงหวงอย่างเดียว
หรือเงินสี่ล้านนี้มันเป็นตัวแปรเป็นปัจจัยอะไรด้วย
เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาวิเคราะห์ปมเรื่องเงินที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้กันเลย
ติดตามพร้อมกันในขีดเส้นใต้เมืองไทยกับคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ
ขอบคุณครับคุณมิ้นครับคุณก๊อฟครับ

แต่ก่อนเขาบอกว่าดูหนังดูละครแล้วย้อนดูตัว
นี้ต้องมาบอกว่าดูข่าวแบบนี้แล้ว

ย้อนดูว่านี่จะเป็นอุทาหรณ์อะไรบ้าง
เพราะว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น ระหว่างเสียอ้วน กับสปายกับฟอส
เป็นเรื่องราวที่เมื่อได้ตามดูรายละเอียด ลึกแล้วเนี่ย
มันน่าเป็นอุทาหรณ์จริงครับ
ใครที่ได้ตามติดตามข่าวของไทยรัฐที่เจาะประเด็นนี้อย่างละเอียด
ได้ฟังที่คุณจอมขวัญสัมภาษณ์แม่ของสปาย
คนที่เกี่ยวข้องลูกพี่ลูกน้องเขาเมื่อคืนนี้
สัมภาษณ์เพื่อนของเสียอ้วน

เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สองฝ่าย

ผู้ชายลักษณะอย่างเสียอ้วนเนี่ยเยอะนะครับ
ที่คิดว่า เงินเอาชนะความรักได้กับผู้หญิง

เพื่อนของเสียอ้วนบอกว่าก่อนหน้านี้

อาจจะเป็นเพราะว่าบุคลิกหน้าตาตัวเอง

ฉะนั้นก็จะใช้เงินเข้าไปเป็นใบเบิกทาง
ทำกับผู้หญิงแบบนี้มาหลายคนแล้ว

แต่ว่าเขาก็ไม่ใช่คนให้ฟรีนะครับ

ผู้หญิงตีจากเขาขอเงินคืนครับ
นี่เพื่อนของเสียอ้วนเป็นคนบอกนะ
ไม่ให้ฟรีขอเงินคืน
แล้วมาถึงกับ หนูสปายนี่ก็เหมือนกัน

หรือคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้

เสียอ้วนก็ใช้เงินเป็นบันได
สปายนั้นอาจจะมี

จากลูกพี่ลูกน้องเขาเมื่อคืนนี้

แต่ว่าไม่ขัดข้องในไมตรีจิต
เสียอ้วนบอกว่าจะแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้

ถึงแม้ว่าจะผ่านมาแล้วหลายคนไม่ได้จริงจัง

ถึงขั้นไปซื้อบ้านกันแล้วนะครับ
แล้วก็ให้เงินให้ทอง
ให้สปายนั่นก็เรื่องหนึ่ง
แต่ว่าให้ไปถึงแม่
ญาติพี่น้องของสปายด้วย
การที่ผู้ชายให้เงินผู้หญิงและผู้หญิงรับ
ให้พ่อแม่พ่อแม่รับ
ให้คนที่เกี่ยวข้องเขารับ
ผู้ชายก็มีสิทธิ์ว่าเขามีความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะครับ
เขามีสิทธิ์จะคิดว่าเขาเป็นเจ้าของเจ้าเข้าเจ้าของสปายนะครับ
เพราะว่าเขาคิดว่าจะเดินทางไปสู่การแต่งงาน
ฉะนั้นเมื่อถูกผู้หญิงตีจากโกรธครับ

แต่ว่าไปคิดเอาว่าฟอร์สนั้นเป็นผู้ชายคนใหม่

ถึงแม้ญาติพี่น้องจะบอกว่าไม่ใช่
แต่ว่าอ้าวคืนก่อนเกิดเหตุไปนอนห้องเดียวกันนี่ครับ
ฉะนั้นความโกรธความเครียดแค้น
ก็นำมาสู่การฆ่ากันไงครับ

ที่จริงเสียอ้วนก็เป็นคนเก่งนะครับ
เดือนหนึ่งเนี่ยทำธุรกิจที่ป่าตองสถานบันเทิงเนี่ย
เห็นว่าเดือนหนึ่งได้รายได้ไม่ต่ำกว่าสามล้าน
จากนี้ไปก็จบหมดอนาคต
เพราะความเครียดแค้นชิงชังและบริหารความคิด
ไปในทางที่เรียกว่าต้องการเอาชนะต้องการระบายแค้น
นี่เป็นอุทาหรณ์ของคนที่ คิดอย่างเดียวว่าแค้นจะต้องชำระ

แม่ของสปาย
ให้สัมภาษณ์กับคุณจอมขวัญว่า
ทีแรกเสียอ้วนจะโอนเงินมาให้ล้านหนึ่ง

สุดท้ายเสียอ้วนกับสปายเป็นตกลงกันแล้วก็โอนเงินมาให้หนึ่งล้านบาทแม่ก็รับไว้
แม่พูดในธรรมนองว่า ไม่อยากได้เงินของเสียอ้วน
ไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองเขา
แต่ว่าพอฟังจากเพื่อนของเสียอ้วน
โอ้โห มีสคริปต์มีสคริปต์ที่โอนเงิน ระหว่างเสี่ยอ้วน ไปถึงแม่เสียแม่แม่ของสปาย
พ่อของสปายหรือคนที่ใกล้ชิดของสปายรวมแล้วทั้งหมดไม่รู้ตั้งกี่ครั้ง
รวมรวมเงินเนี่ยเพื่อนของเสียอ้วนประเมินว่าไม่ต่ำกว่าสี่ล้าน

คำถามก็คือว่า ในเมื่อ ไม่มั่นใจไม่ตกลงใจว่า เขาจะมาเป็นลูกเขยหลานเขย
เขาจะมาเป็นสามี เขาลูกลูกเราหลานเรา ยังไม่ตกลงปลงใจว่าจะไปเป็นเมียเขา
รับเงินเข้ามาทำไมตั้งมากมาย
ตอนที่ออกมาพูดกับทีวีก็พูดความจริงไม่หมดนี่ครับ
แล้วประโยคที่บอกว่าจะไปถามเสียอ้วนว่าฆ่าน้องเขาทำไม

รับเงินมาแล้วนิสัยเสียอ้วนเมื่อรับเงินมาแล้วเอาเงินเขาไปแล้ว ไม่ได้ดังใจปรารถนาเขาก็ทวงคืน

จึงเป็นอุทาหรณ์ว่า ถ้า ไม่มีความมั่นใจ ไม่คิดจะรับเข้ามาเป็นคนในครอบครัว
คุยกับลูกแล้ว ลูกจะไม่เอาเข้ามาเป็นสามี แล้วไปรับเงินเข้ามาตั้งมากมายทำไม

รับเงินเข้ามาขนาดนั้นผู้ชายคนไหนก็คิดเหมือนกันหมดว่า นี่แปลว่าตกล่องปล่องชิ้นแล้ว

ที่จะยกลูกสาวให้ บ้านก็กำลังจะกลายเป็นเรือนหอให้เงินมาถึงขนาดนี้อ้าวแล้วก็ตีจากตีจากแล้วไปมีคนใหม่
ผมถึงบอกว่า ดูหนังดูละครแล้วย้อนดูตัวดูข่าวแบบนี้แล้วต้องย้อนดูตัวที่จริงข่าวแบบนี้ยังมีอีก
ในสังคมไทยเพียงแต่ว่าไม่เป็นข่าวไม่คดีดังเหมือนกับเสียอ้วน
เรื่องของเสียอ้วน เสียอ้วนก็ต้องติดคุก ฝ่ายหญิงลูกสาวก็ต้องเสียชีวิต เพื่อนของลูกสาวก็ต้องเสียชีวิต
ลองทบทวนดูสิครับมันเกิดจากอะไรล่ะครับ มันเกิดจากอะไรล่ะครับเกิดจากความรัก ความเครียดแค้น ความโลภ ปนปนกันอยู่ในนั้นล่ะครับ ปนปนกันอยู่ในนั้น
อีกเรื่องหนึ่ง ที่คุณก๊อฟกับคุณมิ้นเกริ่นไว้เมื่อสักครู่ ขอออกความเห็นหน่อยเถอะ
เรื่องการจราจรที่บอกว่า ถ้าไม่มีใบขับขี่ ไม่พกใบขับขี่ใบขับขี่หมดอายุ จะต้องปรับกันแพงถึง สี่หมื่น ห้าหมื่น และอาจจะมีโทษติดคุกด้วย
ถึงแม้ตำรวจบอกว่านั่นเป็นโทษขั้นสูงสุดจริงแล้วอาจจะไม่ถึง
ไม่มีใครขัดข้องหรอกครับเรื่องการจัดระเบียบการจราจร ให้การจราจรมันดีขึ้น
การจัดระเบียบวินัยนี่มีความจำเป็นคนไม่มีใบขับขี่แปลว่าไม่ได้ทดสอบใบขับขี่ขับเป็นมั่งไม่เป็นมั่งไปเป็นภาระอยู่บนท้องถนน
ฉะนั้นไม่ควรออกมาขับ คนที่ไม่มีใบขับขี่แปลว่าไม่ได้รับการอบรม ไม่ได้รู้ว่าเครื่องหมายจราจรตรงไหนเป็นอะไรสีอะไรคืออะไรไม่รู้
ฉะนั้นคนทุกคนต้องมีใบขับขี่ใครไม่มีใบขับขี่ต้องปรับให้หนัก แต่สิ่งที่คนแคลงใจก็คือว่า ถ้าปรับหนักขนาดนั้นย้อนถามดูซิว่าตำรวจมีความซื่อตรง ชัดเจน เหมือนกันทุกคนหรือยัง
ทุกวันที่ผ่านมาเวลาจับก็ ก็ปรับกัน ข้างถนนตรงนั้นก็มีนี่ครับไม่ต้องไปโรงพักสมยอมกัน คนที่ขับรถบอกว่าเสียเวลาไปโรงพักช่วยไปจ่ายค่าปรับให้ทีนึงร้อยสองร้อยว่ากันไป แต่ถ้าโทษมันแพงขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่ร้อยสองร้อยแล้วนะครับ ถ้าตำรวจบอกว่ารู้ไหมคุณไม่มีใบขับขี่เนี่ย ปรับได้ถึงห้าหมื่นนะ สาม

ว่าตำรวจต้องไม่สมยอมลีดไถเขาข้างถนน
ไม่งั้นประชาชนยิ่งหนักเข้าไปอีก

นี่ก็เอาเรื่องนี้มาแถมท้ายหน่อย
ก่อนที่จะเดินหน้ายังไงต่อไปครับ

แล้วเวลาจะขึ้นศาลกันเนี่ยนะ
คนที่จ่ายจ่ายเงินเนี่ย
จ่ายสินบนผิดเท่ากับคนรับนะ
ฉะนั้นคนที่จ่ายให้สินบนเนี่ย

คนให้สินบนเนี่ยมีความผิดเท่ากับคนรับสินบน

ก็ใช้แต่กฎหมายอย่าใช้อย่างอื่น